คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้ทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งระยะที่สองนะคะ
จะได้ไม่พลาดกันก็เตรียมตัวกันให้ดีดีค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
คือคณะรัฐมนตรีมีมติขยายโครงการคนละครึ่งระยะสองลงทะเบียนพรุ่งนี้ตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้านะคะเตรียมตัวกันเอาไว้จนถึงห้าทุ่มค่ะผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่งนะคะ
จำกัดสิทธิ์ห้าล้านสิทธิ์นะคะ ห้าล้านสิทธิ์นะคะ ได้ห้าล้านคน โอ้โหหกโมงเช้าผมว่า
แปดโมงจะจะทันหรือเปล่า พรุ่งนี้ดิฉันต้องตื่นเช้าพอดีเดี๋ยวจะลองลงดู เผลอๆครึ่งชั่วโมงเนี่ย
หมดสิทธิ์นะห้าล้านเนี่ย คือมาตรการคนละครึ่งระยะสองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
รูปแบบการดำเนินการก็เหมือนระยะแรก คือภาครัฐจะร่วมจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
ครับ แต่ไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คนที่ได้รับสิทธิ์จากเฟสแรก
จะต้องกดรับสิทธิ์เพิ่มด้วยนะคะก็สามารถทำได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เหมือนกัน
วิธีการตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะอันดับแรกเข้าไปที่แอปเป๋าตังค์
จากนั้นหน้าจอจะแสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จแบบนี้นะคะ นี่คือคนที่อยู่ในเฟสแรกนะฮะ
แรกก็ต้องรับเพิ่มนะคะเพราะว่าจะได้เงินเพิ่มด้วยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ
บางคนที่ยังเหลือสิทธิ์จากเฟสแรก คือใช้เงินที่กำหนดไว้ สามพัน บาทยังไม่หมดนะคะ ครับ
ก็ยังสามารถซื้อของได้ตามปกตินะคะเงินเหลือก็ยังใช้ได้ต่อ
แต่ถ้าใครใช้สิทธิ์คนละครึ่งครบ สามพัน บาทไปแล้ว ให้รอวันที่ หนึ่ง มกราคม
ถึงจะได้รับเงินเพิ่มอีกห้าร้อยอ๋อปีใหม่ค่อยใช้ใช่ค่ะ
แต่ต้องลงทะเบียนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ต้องกดรับสิทธิ์
นี้ต้องกดรับสิทธิ์แต่จะได้ห้าร้อยเนี่ยวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ
เงินจะใช้ได้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า สาม เดือนนะคะ
แต่ว่าได้วันละแค่ร้อยห้าสิบบาท ถูกต้องไม่เกินวันละร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ก็คือรายละเอียดนะคะก็เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะอ่า
อันนี้คือผู้ที่อยู่ในเฟสแรกนะฮะแต่ใครต้องการเฟสสอง ห้าล้านสิทธิ์
พรุ่งนี้หกโมงเช้าคุณเข้าเว็บไซต์ เว็บไซต์คนละครึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงทะเบียนเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็มีวิธีกงวิธีการนั่นแหละ
คุณเขียนมาสอนก็ตื่น หกโมง เช้า นะหกโมงเช้านะเอาให้ได้ ขอให้โชคดี นะทีนี้มีอีกโครงการหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวฉันตื่นเช้าพรุ่ง นี้เดี๋ยวจะลองค่ะ ค่ะ
รัฐบาลมีหลายโครงการนะครับนะฮะเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันนะฮะ
นี่จะเป็นเฟสสองเหมือนกันเอาคนละครึ่งเขามีเฟสสองแล้วเราเที่ยวด้วยกันล่ะนะครับ
ล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับปรากฏว่าต้องชะลอไปก่อนนะครับเพราะว่านายุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททบอกว่า
แต่ปรากฏว่าไปพบว่ามีโรงแรมอยู่สามร้อยสิบสองโรงแรมนะฮะมีร้านค้าสองร้อยสองร้านค้านะครับ
ที่ไปโกงนะไปโกงก็อย่างเช่น โรงแรมเนี่ยปกติค่าที่พักคุณคืนละ หนึ่งพัน คุณก็เพิ่มเป็นคืนละ สามพัน อ่าแล้วก็ไปหาพวกที่มีสิทธิ์ มาลงทะเบียนซะอ่ามาใช้สิทธิ์ซะแต่คุณไม่ต้องมานอนพักหรอก อืม ค่ะ อืมค่ะ
คุณไม่มานอนพักเราก็แบ่งครึ่งให้คุณด้วยเพราะว่าเราอัพค่าโรงแรมเราไปแล้วแถมเราต้องไม่เสียค่าน้ำค่าไฟค่าแม่โบ้งแม่บ้านมาทำความสะอาดห้องอะไรให้คุณด้วยเนี่ยมันเจออย่างเนี่ยครับทุกผู้ชมครับเขาเลยบอกเดี๋ยวไปหาทางก่อนเดี๋ยวจัดการก่อนพวกนี้รู้ละนะว่ามีใครบ้างนะครับขอใช้เวลาตรวจสอบหนึ่งเดื
ตอนนี้ชะลอไปก่อนนะฮะ ค่ะทีนี้ค่ะทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลก็แถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดในที่ประชุมครม.เกี่ยวกับโครงการเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่ะ เพราะว่าได้รับรายงานแล้วนะคะว่ามีการโกงนะคะมี การแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างโรงแรมกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ครับ อ่า
กัดนะคะก็จะฟ้องดำเนินคดีทั้งทางแพงทางอาญาเพื่อให้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเวลาที่มีโครงการอะไรดีของรัฐบาลออกมาก็ควรจะร่วมมือกันไม่ใช่ร่วมมือกันทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับแล้วก็จะมีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของการโกงตามโครงการเราเที่ยวด้วยก
ค่ะ อ่านี่นะฮะก็ขนาดคนละครึ่งมีแม่ค้าไปบวกค่าเน็ตห้าบาท ยังถูกปรับเลยใช่ไหม นี่หนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าอีกนะฮะท่านผู้ชมครับ ใช่ ใช่ค่ะ